กันที่คนนี้กันหน่อยดีกว่าติดตามผลงานตั้งแต่รุ่นพ่อ
มามามาจูบทีนึงพี่หนุ่ม
ตอนนี้เราก็อยากจะจุ๊บลูกสาวเขาเหมือนกันนะคะน้องวิจิน่ารักน่าเอ็นดูมากขึ้นทุกวันคุณผู้ชมค่ะ
พี่หนุ่มค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐให้ฟังว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ยสามขวบกว่าแล้วนะน้องวิจิกำลังอยู่ในวัยแบบช่างพูดช่างถามไง
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะชอบเรื่องดนตรีอย่างมากเลยเพราะว่าเวลาได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่นะจ๊ะ

แล้วพี่หนุ่มเนี่ยบอกว่าถ้าถามนะหลายคนเขาถามกันเยอะไงอยากจะดันลูกสาวเข้าวงการหรือเปล่าเพราะว่าน้องเนี่ยก็น่ารักน่าเอ็นดู
พี่หนุ่มก็บอกทันทีเลยว่าตอนนี้วีจิยังเด็กมากค่ะก็อยากจะให้เขาสนุกไปตามวัยของน้องดีกว่าไม่บังคับอะไรแล้วกัน
มีผลิตภัณฑ์ต่างติดต่อเข้ามามากมายเลยแต่ก็ปฏิเสธไปไม่ใช่จะหญิงจะอะไรนะแต่ว่าลูกเขายังเล็กเขาว่าอย่างนี้
ก็ต้องขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่มอบโอกาสให้กับลูกสาวด้วย
แต่ที่ปฏิเสธไปเนี่ยกลัวอะไรกลัวว่าน้องเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่ดีหรือเปล่ากลัวแบบจะไปเป็นภาระงอแงในกองถ่ายอะไรอย่างนี้
อยากให้น้องโตมากกว่านี้ก่อนถ้าน้องชอบเมื่อไหร่สนับสนุนเป็นป๋าดันให้เต็มที่ค่ะ
คือบางทีเราคิดว่า ลูกเราจะไปทำให้เขาเสียเวลาหรือเปล่า
เราก็มานั่งคิดว่าแบบตอนสมัยเราเล่นละครกับน้องอีกหลายๆท่าน อีกหลายๆคนนะฮะเด็กๆ
อยากจะให้โตอีกสักนิดนึง รอเวลาได้นะคุณผู้ชมนะของแบบนี้เดี๋ยวว่าแววออกมาเรื่อยๆตอนนี้ดิฉันว่าก็ใช้ได้นะน้องวิจิเนี่ยน่าจะชอบเรื่องของการแสดง